สวัสดีครับกีฬาช่วงเย็นวันนี้ครับพูดถึงทีมชาติไทยกันหน่อยทั้งชุดใหญ่แล้วก็อยู่ยี่สิบสามนะครับ
ศิริษักยอดญาติไทยออกมาเหมือนกันครับคือสื่อในจีนเนี่ยรายงานนะครับว่า
อดีตประการหลังทีมชาติอิตาลีในชุดแชมป์โลกปี สองพันหก ในวัย สี่สิบห้า ปีมาคุมทีมแล้วก็คาดว่า
ก็ไม่กังวลเรื่องนี้แล้วส่วนตัวมั่นใจว่าศักยภาพของนักเตะไทยจะสามารถสู้กับทีมชาติจีนได้
แล้วก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีของทีมสตาฟที่จะได้เจอกับกุญสือดังระดับโลกนะครับ
ตัวผมเองก็อยากจะเรียนรู้จากเขานะครับในเรื่องแท็กติกของเขา
ส่วนเกมที่จะเจอกันในสนามเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการวัดกันในสนามในในเกมการแข่งขันจริงว่าแท็กติกตรงนี้ว่าเราจะไป สู้กับเขาลองดูว่านักเตะเราสามารถสู้เขาได้หรือเปล่า
หลังจากนั้นครับก็จะเข้าเก็บตัววันที่สิบแปดมีนาคม
ก่อนเดินทางไปจีนวันที่สิบเก้ามีนาคมครับ

โปรแกรมแรกครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไทยเจอกับจีน

เริ่มเข้าสัญญาณวิเคราะห์เกมกันก่อนตั้งแต่เวลาหกโมงเย็น

ถ้าไทยชนะจีนจะเข้ารอบชิง
จะถ่ายทอด สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที

จะถ่ายทอด สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
จะลงแข่งชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลือกที่เวียดนาม
จะเป็นเจ้าภาพ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนาคมนะครับ
ล่าสุดก็มีรายชื่อประกาศออกมาแล้วนะครับ
เก็บตัวกันถือว่ามากันชุดใหญ่เลยครับ

ที่มีอยู่ประตูนำโดยนนม่วงงามครับของเชียงใหม่

ลิงคันพรมสุภาของเมืองทองก็เป็นกัปตันทีมในชุดรองแชมป์อาเซียนที่ผ่านมา
รวมถึงตัวหลักอย่างชินพัฒน์ลีออกมาโกบอลลินีแล้วก็เควินดีรมรำก็มาครับ
กลางวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญครับกำลังฟอร์มร้อนแรงกับชนบุรีนะครับ
รัตนากรใหม่คามิของบุรีรำก็เป็นตัวหลักเหมือนกันอานนท์อามอน
เป็นตัวหลักเลยครับสุประชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติแล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับ
ถือว่าก้าวกระโดดขึ้นมาเล่นในชุดนี้ฝีเท้าได้เลยนะครับ
อีกหนึ่งคนเป็นกรวิทยาสานะครับจากเมืองทองยูเนเต็ด
ทั้ง ยี่สิบสาม คนจะมารายงานตัวที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้แล้วก็เดินทางไปที่เวียดนามวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ครับนี่คือความเคลื่อนไหว
ของ ยู ยี่สิบสาม ซึ่งมีรายการสำคัญรออยู่ครับ ส่วนข่าวเศร้านะครับของวงการฟุตบอลอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของพลตรีสำเริงชัยยงนะครับ
ก็เสียชีวิต ถือว่าเป็นข่าวเศร้าเลยนะครับในวันนี้ของคนในวงการฟุตบอลครับ
อดีตนักเตะทีมชาติไทย เสียชีวิตลงด้วยวัย แปดสิบหก ปี จากอาการไตวายเฉียบพลันครับ
เวลาสิบโมงสี่สิบนาทีของวันนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
โดยทางครอบครัวก็มีกำหนดตั้งสวดอภิษฐรรมนะครับในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ที่วัดมกุฏกษัตริยาราม
แล้วก็มีพิธีรดน้ำศพในเวลา สิบห้านาฬิกาจากนั้นครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะเป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
พลตีสำเริงก็ถือเป็นอดีตนักบอลทีมชาติที่ไปเล่นรอบสุดท้ายของโอลิมปิกเกมส์นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่ประเทศออสเตรเลีย
ก่อนจะได้รับทุนพระราชทานส่วนพระองค์จากในหลวงราชการที่เก้าครับให้เดินทางไปอบรมโค้ชที่เยอรมนี
แล้วก็กลับมาก่อตั้งสโมสรราชวิถีครับ
พลตรีสำเริงก็ยังได้รับการถวายงานรับใช้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในด้านต่างๆมากมาย
โดยเฉพาะการสอนทักษะฟุตบอลทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ